เกี่ยวข้องกับอดีตนักการเมืองแล้วกัน

เมื่อวานนี้คุณผู้ชมมีเหยื่ออีกคน
เธออ้างว่าเธอนี่แหละคือเจ้าของแชทที่

เป็นการพูดคุยโต้ตอบกับผู้ชายคนที่ทักมา

คุณผู้ชมพี่ปุ้ยฮะ นั่นแหละคนนั้นแหละ ให้การกับตำรวจครับ ค่ะ
แต่เธอมาให้การในฐานะพยานนะไม่ใช่ผู้เสียหาย
แล้วเธอคนนี้เป็นไฮโซด้วย
ทนายตั้มบอกว่าเป็นไฮโซด้วยครับ
ทนายตั้มหรือว่านายสิทธาเบี้ยบังเกิดครับ
เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชน
ก็กล่าวถึงความคืบหน้าคดีนี้บอกว่า
คนที่เป็นอดีตรองหัวหน้าพักการเมืองในตก
เป็นผู้ถูกกล่าวหาในคดีอาณาจารย์และล่วงละเมิดทางเพศ
มีเหยื่อรายล่าสุดรายที่สิบห้าแล้วนะ
รายที่สิบห้าคนนี้เป็นไฮโซสาวอายุสักสามสิบปี
ไปให้การกับตำรวจสนลุมพินีในฐานะพยานเรียบร้อยแล้ว
ไฮโซรายนี้ โอ้โหคุณผู้ชม
เคยโดนตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดอะ

ปีแล้วตอนนั้นเธออายุแค่สิบเจ็ดเองนะ

หลังจากอดีตรองหัวหน้าพักคนนั้นติดต่อพูดคุยมาได้ประมาณสี่เดือน
ก็พาเธอไปที่ห้องพักในคอนโดเดียวกับผู้เสียหายคนอื่นเลย
แต่ไม่แน่ใจว่าคอนโดไหนนะเพราะที่ เปิดเผยมาเนี่ยมีหลายที่ครับ ค่ะ
จากนั้นอดีตรองหัวหน้าพักคนนั้นลวนลามเธอจูบปากเธอ
โชคดีเธอหลบหนีออกมาได้
แต่ไฮโซสาวคนนั้นเป็นใครเนี่ยอันนี้สื่อก็อยากรู้หลายคนก็อยากรู้
แต่ทนายตั้มบอกว่าเปิดเผยตัวตนไม่ได้นะ
เพราะคนนั้นเขาก็มีชื่อดังเลยเป็นตระกูลใหญ่ด้วยครับ
คือในเรื่องของตระกูลเขาด้วยนะครับว่าเป็นคนมีชื่อเสียงนั่นแหละ
เขาไม่อยากจะออกมาเท่าไหร่เขาก็ใช้เวลาคิดอยู่หลายวันเหมือนกัน
แต่ว่าวันนี้เขาก็คิดได้ว่าเขาควรจะต้องออกมา

เหตุการณ์ของเขาเนี่ยมันเกิดตั้งแต่ตอนปีห้าหนึ่งนะครับ
โดยที่ ตัวรองหัวหน้าพรรคคนนึงเนี่ย
ได้ได้พาขึ้นไปที่ห้องพักนะครับแล้วก็ได้มีการ ลวนลามนะครับ
จูบปากอะไรอย่างนี้นะครับแต่ตัวเขาก็ได้มีการหลบหนีมาทัน
อย่างที่ผมบอกไปนะคุณผู้ชมว่าไฮโซคนนี้เนี่ยเป็นคนเดียวกับที่
มีการเปิดเผยบทสนทนาที่เป็นแชทภาษาอังกฤษ

แม้กระทั่งคนที่เคยคุยกับคุณ

แชทนี้เกิดขึ้นเมื่อ ยี่สิบสาม สิงหาคมปี สองพันแปด หรือเทียบเท่าพุทธ
ทวนดูซะหน่อยเขาพูดคุยอะไรกันฝ่ายชายบอกสวัสดีครับเป็นยังไงบ้างช่วงนี้คุณสบายดีไหมฝั่งหญิงบอกว่าขอโทษนะคะดิฉันรู้จักคุณหรอคะ ฝั่งชายบอกอ๋อคุณพ่อของผมคือ
ดรจุดผมรู้จักกับญาติของคุณหลายคนเราเคยเจอกันที่งานงานหนึ่ง
ผมคิดว่างานนั้นพ่อผมเนี่ยได้กล่าวสุนทรพจน์แต่คุณน่าจะมัวแต่คุยกับเพื่อนแหละ
เลยไม่ได้สนใจฟัง ฝั่งผู้หญิงบอกว่าขอโทษด้วยนะคะดิฉันจำชื่อคนไม่ค่อยเก่ง
ตอนนี้อ๋อดิฉันก็สบายดีค่ะคุณเป็นยังไงบ้าง
ผมรู้ว่าคุณคงเจอคนเยอะเลยยากที่จะจำชื่อและหน้าตาของทุกคนได้
ยังไงมันก็เกิดขึ้นได้อยู่แล้วแหละเรื่องแบบนี้แล้วต้องทำงานหนัก
เดินทางระหว่างกรุงเทพฮ่องกงบ่อยๆแล้วผู้ชายก็ถามว่าปกติคุณเที่ยวผับบ่อยหรือเปล่าครับ
อืมเข้าเรื่องแล้ว เออเข้าเรื่องแล้วฝั่งผู้หญิงบอกอืมดิฉันเพิ่งอายุสิบเจ็ดปีเองค่ะ
ฝั่งผู้ชายปิดท้ายบอกว่างั้นดีเลยครับเอาไว้ไปเที่ยวกันเมื่อผมกลับไปนะครับ
เบอร์มือถือของคุณที่เมืองไทยเบอร์อะไร

ทีนี้บางคนก็ตั้งข้อสังเกตแล้วก็ตั้งคำถามว่า

ทำไมล่ะ ทนายตั้มบอกกังวลเรื่องเกมการเมืองครับ
คือการส่งผู้เสียหายมาแล้วแกล้งให้มันถูกจับโป๊ะได้อะ

งรองหัวหน้าพักเป็นการทำลายความชอบธรรมของเหยื่อคนอื่นครับ

ส่วนเรื่องทางคดีต้องจับตาว่า

นายปรินพานิชพักเพิ่มเติมหรือไม่
โดยพลตำรวจตรีไตรรงผิวพันธ์ครับ
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็บอกว่า
เดี๋ยวจะมีความชัดเจนในเร็ววันนี้แหละ
จำได้ใช่ไหมคุณผู้ชมมีเหยื่อคนหนึ่งบอกว่า

แล้วก็ เอามาทิ้งไว้หน้า คอนโด เอ่ออย่างเคส เคสหนึ่งนะครั

เพราะว่าเชื่อว่าตอนแรกเนี่ยเหยื่อไม่กล้าแจ้งความ คุณผู้ชม